แล้วก็ดีเจพุทธจะเป็นยังไงนะฮะ
เพราะว่ามันมีกลุ่มก้อนของการไปจัดงานเตะฟุตบอลการกุศล
ที่นครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ต้นเรื่องว่ามีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เพราะว่าช่างภาพอิสระเมืองคอน
ก็คือคนนครศรีโพสต์ข้อความในเพจ
ชื่อว่าสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราช
ว่าตัวเขาเองคือช่างภาพนะติดโควิด สิบเก้า
และในงานวันนั้นมีดาราดังไปร่วมงานคุณดู
คุณก้อยคุณตูนมีดีเจพุทธมีคุณนายนพัฒน์
ใช่ครับมีหลายคนเลยนะฮะไปร่วมงาน
ในการมอบสนามฟุตบอลให้กับโรงเรียน
มังคลาบรามอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ไปเตะบงเตะบอลอะไรกันแบบนี้นะครับ
เขาบอกว่าแม้จะไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโดยตรง
เพราะผู้ป่วยเป็นช่างภาพอิสระใช่ไหม
แต่ทุกคนก็รีบเข้าตรวจเชื้อทันที

นายนพัฒน์ได้โพสต์ผลการตรวจล่าสุด

แต่เจ้าตัวก็ได้อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับมาตรการ

จะยังคงกักตัวเป็นระยะเวลาสิบสี่วัน
และจะเดินทางไปตรวจซ้ำเมื่อครบกำหนด สิบสี่ วัน
ส่วนคุณก้อยรัชวินก็โพสต์ในไอจีบอกว่า
ก็ได้ไปตรวจแล้วผลออกมาเป็นลบ
แต่ก็จะกักตัวให้ครบ สิบสี่ วัน
ก็เปิดเผยออกมาเหมือนกันบอกว่าทันทีที่ทราบข่าว

ทั้งคู่เข้าสู่กระบวนการตรวจหาเชื้อ

แต่เพื่อความสบายใจจึงขอกักตัวอยู่บ้านนะครับ
บอกว่าได้ไปตรวจหาเชื้อเช่นเดียวกันนะครับ
อกจากนี้ในกลุ่มอื่นที่ระบุจุดเสี่ยงที่แตกต่างกันออกไป
ก็ได้ทยอยออกมาโพสต์ไอจี
ว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการกักตัว สิบสี่ วันนะครับ

คุณเป้วงมายนะครับหกสาว บี เอ็น เค
บอกว่าที่เสี่ยงเพราะไปประชุมกับบุคคลภายนอก
กำลังร่วมงานกันเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา

เพราะตอนนี้โอ้โหแทบจะสรุปไม่ถูกแล้ว

ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันเยอะไปหมดเลยนะฮะ

คุณผู้ชมแล้วก็ที่ต่างจังหวัดเนี่ยนะคะอย่างที่บุรีรำเนี่ย
ก็มีเจ้าเบ่าคนนึงที่เขาไปเจ้าเบ่าในงานแต่ง
แล้วเป็นในร้อยตำรวจปรากฏว่าเจ้าเบ่าติดเชื้อ
แต่ทีนี้ก็ต้องดูคนมาร่วมงานเป็นร้อย